คุณผู้ชมพาไปที่ตลาดแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
คนซื้อของพ่อค้าแม่ค้าก็ตกอกตกใจตื่นตนก
ผู้ชายคนหนึ่งขี่รถไปซื้อของแต่ในคอเขามีงูพันมาด้วย
ตัวใหญ่เบอร์เลอร์เดี๋ยวไปดูก่อนพันมาทำไมไปชมภาพเลยครับ
นี่ฮะคนก็แบบเฮ้ยอะไรอะ
แต่งูมันห้อยแปลกนะคุณ มายังไงเห็นไหมผู้ชายสองคนยืนงงอยู่
คือมันตายไง เออทำอะไรแล้วถอดเสื้อถอดผ้ามาแบบนี้นะ
มาซื้อของแต่เอางูพันมาด้วยนะฮะเป็นซากของงูเหลือมยาวเกือบสองเมตรนะฮะ
นี่พอเห็นกล้องเอายิ้มซะหน่อยมีคนถ่ายคลิปยิ้มให้ดูซะหน่อยแบบนี้นะฮะ
เอามาคล้องคอขี่จักรยานยนต์ไปจ่ายตลาดอยู่ที่ตลาดแม่สาอำเภอแม่สาอนาตำบลแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
คนในตลาดก็ตกใจพ่อค้าแม่ค้าบางคนเขากลัวงูแทบช็อกเลย
นั่นน่ะสิคุณตัวเบลอขนาดนี้
นั่นสิฮะแม่ค้าแบบเอ้าเอางูมาจากไหน
ชายคนนี้นะก็เอาซากงูมาด้วย
ขี่รถไปตามถนนหมู่บ้านจนหลายคนพากันกลัวครับ
ชายคนนี้ไปถามเขาเอามาคล้องทำไม
ยิ้มหวานเออจะมาคล้องคอทำไม
เขาบอกว่าก็ช่วงฝนตกไอ้งูตัวนี้มันแอบเลื้อยไปในร้าวไก่เขา
กินไก่ที่เลี้ยงเอาไว้สามตัวตายหมดเลย
ทำยังไงด้วยความแค้นฆ่ามันจัดการฆ่ามันซะ

แล้วถ้าหากปล่อยไปแล้วแน่นอนมันอาจจะกลับมากินไก่เขาอีก
ส่วนที่นำซากของงูไปห้อยคอ
ไปไหนมาไหนบอกว่าต้องการจะประจานมัน
ประจานงูที่ตายแล้วเหรอคะ ต้องการจะประจานพฤติกรรมของงูตัวนี้
นิสัยมันขี้ขโมยทำให้เขาต้องสูญเสียไก่ไป
อุตส่าห์ฟูฟักกันมาเนี่ยไก่สามตัวต้องตายไป
ต้องการจะประจานมันให้คนรู้ว่ามันเนี่ยเป็นคนเป็นตัวฆ่าไก่เขา
แขวนไว้ให้งูตัวอื่นมันดู
แล้วพันคอแบบนี้นะไม่รู้ประจานงูหรือประจานตัวเองว่าเป็นคนฆ่างู

หลังจากนี้ก็จะมีคนไปแจ้งความเขาบอกว่าเขาจะไปแจ้งความกันนะฮะที่สพแม่ริม
เนื่องจากว่างูเนี่ยมันเป็นสัตว์คุ้มครองงูเหลือมเนี่ยนะ

เพราะว่ามันเป็นความผิดนะฮะแล้วก็ต้องไปแจ้งความว่า
ทำไมตัวเขาเองต้องฆ่างูทิ้งต้องเป็นการปกป้องตัวเองด้วย
แล้วก็ไปเตือนเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ต้องระวังเพราะว่าช่วงนี้ฝนตก
อาจจะมีงูแอบเข้าไปกินสัตว์ที่เลี้ยงไว้
อันนี้ตัวคนที่เขาฆ่างูเขาฝากบอกนะ
ขณะเดียวกันช่วงเย็นที่ผ่านมาเมื่อวานนะครับ
ผู้สื่อข่าวประจำเชียงใหม่ก็ไปตรวจสอบข้อมูลว่าจริงหรือเปล่า

เขาบอกว่าชายที่เอางูไปคล้องคอเนี่ย
ไปหาผู้ชายคนนี้ไม่อยู่บ้าน

พันธุ์ตำรวจเอกบุญส่งวิทย์
ห้องแซงนะฮะเป็นผู้กำกับสพมริมก็บอกว่า
หลังจากชายคนนี้ทำแบบนี้แล้วเนี่ย
อ้างว่าไปแจ้งความไว้แล้วเป็นหลักฐาน
เพราะว่าที่ฆ่างูเพราะว่างูเขาก็ไปกินไก่อย่างที่บอกไป
ตอนนี้เดี๋ยวอยู่ระหว่างการติดตามตัว
แล้วก็ถ้าเกิดว่าได้ความว่ายังไงผู้ชายคนนี้เขาว่ายังไง
เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ